ที่มากับน้ำแน่นอนว่าจะเป็นต้องเป็นสัตว์เลื้อยคลานต่าง
งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์มีพิษต่างมาแน่

ก่อนหน้านี้เป็นข่าวที่เกี่ยวกับงูไปอยู่ในชะโครก

ข่าวนี้เกิดขึ้นจากงูเหลือมขนาดความยาวแปดเมตร

ไม่ผิดค่ะแปดเมตรตัวใหญ่

ใช่ค่ะเขาไปขดอยู่ในห้องน้ำของวัดปากแพรกนะคะ
ทีนี้แม่ชีอายุแปดสิบห้าปีแล้ว
และแม่ชีร่างค่อนข้างเล็กนะคะ
สูงแค่๑๒๐เซนติเมตรเอง
ไปเข้าห้องน้ำถูกงูเหลือมตัวนี้ความยาวแปดเมตร
ฉกที่ขาได้รับบาดเจ็บและงูเขาก็พยายามรัดที่ขาของแม่ชีด้วย

แล้วงูตัวตั้งแปดเมตรนะฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดปากแพรกตำบลละหารอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
งูเหลือมขนาดใหญ่ค่ะความยาวแปดเมตรฟังไม่ผิดนะคะ
เมตรฉกกัดขาแม่ชี
ชีมีชื่อว่าแม่ชีติ๊ดดาราจันทร์นะคะ

บริเวณหน้าห้องน้ำในวัดเป็นแผลชะกันเลยนะคะ
ที่บริเวณน่องด้านซ้ายถูกกัดจนเนื้อนี่หลุดออกมา
ในขณะที่ถูกกัดแล้วก็ถูกงูรัดเนี่ยนะคะ
ชีก็พยายามร้องขอความช่วยเหลือเหมือนกันนะคะ
ระหว่างนั้นค่ะในช่วงที่ถูกกัดช่วงแรกเนี่ย
ชีพยายามดึงหางูด้วยตัวเอง

ก็เลยร้องเสียงดังให้พระและคาราวาสซึ่งอยู่บริเวณนั้นเข้าไปช่วยเคราะห์ดีช่วยได้ทันด้วยและก็รีบนำตัวแม่ชีส่งโรง
นายบุญเลิศเฉียบแหลมดีอายุหกสิบปีนะคะ
ซึ่งเป็นคาราวาสอยู่จุดใกล้ที่แม่ชีถูกงูฉกงูกัดเนี่ยนะคะ
ตาบอดทั้งสองข้างมาอยู่ที่วัดปากแพรก

เมื่อวานนี้เป็นวันพระได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงเหมือนมีคนร้องขอความช่วยเหลือ

จากนั้นพอได้ยินนะคะตัวเองนี่ตาบอด
แต่ว่าก็พยายามจะเข้าไปช่วยด้วยกัน

เมื่อรู้ว่าแม่ชีถูกงูกัดแล้วก็รัดอยู่
ร้องตะโกนให้คนมาช่วยแม่ชีอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ

ทุกคนก็ช่วยกันแล้วฮะดูคนในวัดดูสิก็มาชี้จุดเกิดเหตุนี่แหละ
จุดที่แม่ชีติ๊ดโดนงูรัดนะครับ

ซึ่งคาดว่างูตัวนี้จะขึ้นมาจากคลองหลังกุฏิ
เพราะว่าช่วงกลางคืนมีฝนตกหนัก

ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนี่เล่าให้ฟังบอกว่า
คืนวันนั้นจะไปเข้าห้องน้ำ
ถูกงูตัวดังกล่าวกัดที่ขาทั้งสองข้างเลย
แล้วก็พยายามรัดแม่ชี
รัดมาจนถึงช่วงอกเลยนะคะ
ชีก็พยายามใช้มือจับหางูเอาไว้เพื่อไม่ให้งูเหลือมเนี่ย
ใช้หางแห่เข้าจมูก
นี่ดูแม่ชีท่านรูปร่างเล็กนิดเดียว
แล้วก็ดูบาดแผลที่ขาที่ถูกฉกถูกกัด

มาถึงหน้าอกหายใจไม่ออก
พยายามร้องแต่ว่าคือถูกรัดที่ปอด
การร้องนี่มันก็จะเบาแล้วมันก็จะแผ่วหน่อย

ก่อนที่จะพบว่ามีคนเข้ามาช่วย
ชีบอกอย่างนี้คุณตอนที่ถูกรัดเนี่ย
ชีใช้มือจับหางูไว้เพื่อไม่ให้
งูเหลือมใช้หางแห่จมูก
แม่ชีบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าจะหายใจไม่ออกนะครับ
แต่ท้ายที่สุดถามว่าใครมาช่วยบ้าง
ก็มีคณะสงฆ์องค์ขเจ้าท่านมาช่วย
ในการจับงูออกไปจนรอดมาได้ในที่สุดนะครับ
แล้วก็งูเหลือมเมื่อสักครู่นี้เห็นภาพแว๊บนะ
ปรากฏว่าก็ส่งให้เจ้าหน้าที่
และเจ้าหน้าที่ก็จับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป